กล้องอยู่หน้าบ้าน

ถ่ายถ่ายถ่ายถ่ายไปเลย
กูแจ้งตำรวจหลายครั้งแล้วไอ้ตรงเนี้ย

หนูจะมากินข้าวหนูเห็นพี่ผู้หญิงเขากำลังโบ

หนูไม่ใช่ไม่เข้าใจเมื่อกี้หนูเห็นพี่หนูเตรียมจะเลี้ยวออกหนูไม่ใช่ว่าเออหนูแค่จะมากินข้าว หนูเห็นป้ายแล้วหนูหนูเอ้ยมันจอดไม่ได้หนูถึงเห็นอะพี่คนนี้เขาจอดใช่ไหมเมื่อกี้เขาจอดอยู่หนูก็กะจะถอยมาพี่ไม่ได้จะไปมีเรื่องอะไร แต่เข้าใจไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่พี่ผู้ชายเขาไม่น่ามาทำแบบนี้ไม่สมไม่สม